ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่แม่ห้องศรเนี่ย
เขาเอาหลักฐานไปพบท่านเจ้าคณะอำเภอปลายที่แม่ห้องศรนะครับ
บอกว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งอย่างนี้น่าจะอาบัติปราชิกหรือเปล่า
ค่ะ พฤติกรรมต่างนะฮะหนักหนาสาหัสทั้งนั้น
มีชาวบ้านมีญาติโยมผู้หญิงเหมือนกับมาขอให้ดูดวงให้ไปลูบมือเขา
จริงพระกับผู้หญิงแตะเนื้อต้องตัวกันนี่อาบัติเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ฮะอาบัติเนี่ยอาบัติเบานะแต่ไปลวนลามเนี่ย
อุ้ยฮะ ล้วงเลยเหรอคะ วันนี้ไปล้วงหน้าอกเขาเลย
อันนี้ก็ยังอาบัติอยู่แต่ว่าจากเจตนาเนี่ยมันไม่ใช่แบบไปเผลอเลย
หรือว่าไปโดนตัวนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว นี่นะฮะ
อย่างนี้มันลวนลามแล้วหรือเปล่า ค่ะ
นอกจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีอีกคลิปนึง ชาวบ้านเขาบอก
พระรูปนี้เนี่ยนะถ่ายรูปกับผู้หญิงคนนึงแล้วมือนี่
คือถอดเสื้อด้วยแต่ภาพมันเห็นแต่ท่อนบนไง
แต่มันก็ชัดว่ามือไปจับหน้าอกหญิงสาวเขา
แต่คือเปลือยเปลือยท่อนบนทั้งคู่ ท่อนล่างไม่รู้เพราะว่าไม่เห็น ใช่
แต่อันนี้คือหอมแก้มกันอยู่ แม่คือถ้ามันเสพเมถุนเนี่ย
ไปมีเพศสัมพันธ์กันอันนี้มันถึงขั้นปราชิกอยู่แล้ว แต่อย่างนี้เนี่ย ค่ะ
ต่อให้อาบัติแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยโลกะวัชชะฮะชาวบ้านติเตียน
เขาไม่กราบไม่ไหว้แล้วอืมนะคือภาพจริงจริงเนี่ย
เห็นหน้าชัดนะฮะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าพระไม่พระหรืออยู่ที่ไหน
อะไรยังไงนะครับอีกคลิปนึงนะกล้องวงจรปิด
อันนี้จะเห็นพฤติกรรมพระรูปนี้
เอาไม้ไปเคลียร์เคลียร์ เพื่อเอาเงิน
ในตู้บริจาคของวัด พระรูปรูปเดียวกันกับเมื่อกี้เนี่ยเหรอคะ?
ใช่สงสัยจะติดกาวไว้ที่ไม้แล้วก็แบบไปเขียเอาเงินขึ้น
มาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ทุกทีเห็นแต่โจรทำนะคะเนี่ย
หนึ่งในสี่ของโทษอาบัติปราชิก คือถ้าเกิดไปมีอะไร ค่ะ
กับหญิงสาวตามภาพที่ว่าเปลือยแล้วไปจับหน้าอกเขาด้วยนะ ทั้งเสพ ค่ะ
ถุนทั้งลักทรัพย์นี่อาบัติปราชิกทั้งนั้นพ้นจากความเป็นพระเลยนะฮะ
ค่ะ คือชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยที่อยู่ในคลิปที่มีหลักฐานไปหาท่านเจ้าคณะอำเภอ
เป็นถึงอดีตรักษาการเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปลายนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านแม่เย็น ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนแม่ฮีนะครับ
ก็คือผู้ใหญ่จุรายรัฐพร้อมกับชาวบ้านนำหลักฐานไปร้องเรียนต่อท่านเจ้าคณะอำเภอปลาย
เพื่อให้ตรวจสอบเอาผิดกับพระที่อยู่ในคลิปอยู่ในภาพต่าง
นี่ฮะว่าอย่างนี้มันปาราชิกหรือไม่อย่างไร
เบื้องต้นนะครับพระครูอนุสารเจ้าคณะอำเภอปลายท่านรับเอกสารหลักฐานต่างๆเอาไว้แล้วนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงนะ
หลังจากนั้นก็ต้องดำเนินการไปตามพระธรรมวินัยหรือว่าตามกฎหมายด้วยถ้ามีการลักทรัพย์
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามไปหาพระที่อยู่ในภาพอยู่ในคลิปนะ เอออยู่ปรากฏว่าออกจากวัดไปแล้วนะฮะ อ่า อ๋อเหรอคะ
ที่เขาบอกเป็นวัดวัดหนึ่งที่อำเภอปลายตะบนแม่ฮีเนี่ยออกจากวัดไปแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
บางข่าวก็บอกไปเชียงใหม่แล้วก็มีนะแต่ความจริงไม่ต้องจับศึกหรอกอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ารักทรัพย์แบบนี้ไปเสพเมถุนนี่พ้นจากความเป็นพระไปโดยพลันเลยอยู่แล้วนะฮะ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับ มีพระรูปหนึ่งนะท่านชื่อพระครูสังครักษ์ธีระบุญโย
ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพันเชิงอยู่ที่ตำบลช่อแฮอำเภอแพร่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะ
นี่อยู่คนละจังหวัดนะฮะนี่คือพระครูสังครักษ์นะครับ หรือชาวบ้านท่านจะ นี่ฮะ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพันเชิงนะครับ
คือหลวงพ่อท่านบอกเนี่ยพอมีข่าวพระเมื่อกี้นะที่แม่ฮ่องสอนน่ะ นี่คนก็หาว่าเป็นอาตมาหรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่าสีจีวรเห็นไหมหรือว่ารูปร่างนะลักษณะเนี่ยดูคล้ายๆอาตมาเหลือเกินขอชี้แจงแล้วก็ขอฝากผ่านไทยรัฐทีวีเลยฝากบอกญาติโยมหน่อย
ไม่ใช่อัตมานะเอาภาพไปเปรียบเทียบกันได้เลยนี่ ยิ่งดูมุมข้างของพระที่ไปขโมยลัก
อันนั้นอยู่ที่แม่ฮีที่แม่ห้องศร ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่สังครักษ์เนี่ยท่านอยู่ที่ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่

ถ้าบ่ไปฮือครูบาอาจารย์สักอักขระนี่ เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่พอดีว่าไปฟังมาก็เลยว่ามีข้อแตกต่างหน่อย
หลวงพี่สังครักษ์บอกทีแรกเห็นคลิปยังคิดว่าตัวเองเลยเหมือนเหลือเกิน

ที่แขนเนี่ยมีรอยสักนะฮะพระครูสังครักษ์นะฮะท่านอยู่ที่ตะบนช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ส่วนเนี่ยพระในคลิปเนี่ยที่ไปขโมยลักเงินในตู้บริจาคเนี่ยอยู่ที่แม่ฮีที่แม่ห้องศร ค่ะ
แต่รูปซ้ายมือนี่ไม่รู้หนีไปไหนแล้วนะ
ก็ฝากใครจำได้ใครพบเจอตามให้หน่อยแล้วกันเนาะ
หรือว่าอยากจะชี้แจงยังไงก็บอกมาได้นะฮะ ใช่ค่ะ
เผื่อชาวบ้านเขาเออเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงก็ว่ามา